ส่วน หนุ่มชาวเขารายหนึ่งนะคะถูกฆ่าแล้วเอาศพเนี่ยโยนลงไปทิ้งใน
บ่อน้ำสามวันผ่านไปแล้วนะคะเพิ่งจะมีคนไปเจอนะคะ
และสภาพศพขึ้นอืดแล้วนี่คือบ่อน้ำที่ศพถูกเอาไปทิ้งไว้
เนี่ยนะคะเป็นบ่อน้ำซึ่งอยู่กลางสวนลำไย
ตำรวจได้ข้อมูลจากพยานค่ะคาดว่าคนที่ก่อเหตุ
น่าจะเป็นเพื่อนร่วมวงเล่านะคะ ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายจติ
จาแฮค่ะอายุยี่สิบแปดปีเป็นชาวเขาเผ่ามูเซอร์ถูกยิงเสียชีวิต
แล้วเอาศพมาทิ้งในบ่อกลางป่านะคะเป็นสวนลำไยนะคะ
ทางขึ้นสำนักสงฆ์ค่ะที่จังหวัดเชียงราย
ศพของผู้ตายสภาพลอยอืดอยู่ในบ่อน้ำคาดว่าเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสามวันนะคะ
ตำรวจได้ข้อมูลจากพยานหลักฐานค่ะชี้เป้าไปเลยผู้ต้องสงสัย
น่าจะเป็นในสิทธิ์ชาวลาวที่รู้จักกับภรรยาของผู้ตาย
เคยมาร่วมวงดื่มเหล้ากับผู้ตายบ่อยครั้งนะคะ
สิทธิ์ผู้ต้องสงสัยทำงานรับจ้างทั่วไปนะคะพักอาศัยอยู่ใกล้ที่พักของผู้ตายนั่นแหละ
มีคนเห็นในสิทธิ์ร่วมดื่มเหล้ากับผู้ตายครั้งล่าสุดเลย ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ทีนี้ตำรวจย้อนข้อมูลกลับไปในสิทธิ์นี่แหละน่าจะเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับผู้เสียชีวิต
ซึ่งช่วงเวลาที่ผู้เสียชีวิตหายตัวไปนะคะตอนแรกเลยตำรวจไปเชิญตัวในสิทธิ์มาสอบปากคำ
ตอนแรกน่ะเจอนะช่วงวันที่สองที่สามมีนาคมที่ผ่านมาแต่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่เจอศพนะคะ
หมายถึงว่ามีคนไปแจ้งว่าผู้ตายเนี่ยหายตัวออกไปจากบ้านไปถามนายสิทธิ์นายสิทธิ์บอกไม่เจอนะไม่เห็น
แต่พอเจอศพปุ๊บตำรวจจะตามตัวในสิทธิ์เนี่ยมาสอบปากคำอีกไม่เจอแล้วค่ะหายตัวไปไร้ร่องรอย
นางสาวน้อยทองเยี่ยมภรรยาชาวลาวของผู้ตายนะคะบอกว่าส่วนตัวไม่ค่อยสนิทกัน
แต่เห็นในสิทธิ์เที่ยวมาหาสามีเป็นบางครั้งบางคราวแต่วันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์นายสิทธิ์
มาชวนสามีให้ไปส่งที่ที่ทำงานแล้วสามีก็หายตัวไปเลยตั้งแต่วันนั้น
มีเพื่อนที่ทำงานมาถามนะมาถามเธอบอกว่าสามีไปไหนอะ
เธอก็นึกว่าสามีไปเที่ยวบ้านเพื่อนน่าจะกลับมาเร็วนี้
แต่สรุปสุดท้ายก็ยังหาไม่เจอนะคะจนกระทั่งวันที่สี่มีนาคม
มีคนรู้จักโทรมาบอกว่าสามีถูกฆ่าทิ้งบ่อเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ตำรวจค่ะกำลังเร่งติดตามตัวคนร้ายนะคะ
ลงพื้นที่ไปตามบ้านที่พักของเพื่อนฝูงคนที่รู้จัก
ส่งรูปให้ตมติดตามตัวนะคะซึ่งเป็นคนสัญชาติลาว
ไม่ให้หนีกลับประเทศคาดว่าน่าจะยังวนเวียนอยู่ในพื้นที่เชียงรายค่ะ